ห้าธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีครับพ่อแม่พี่น้องทิศตะวัน
อบตมหาสนุกมาแล้วครับ
วันนี้เรายังคงเดินทางมามอบความสนุกสนาน
เปิดรายการกันด้วยหมอลำแบบนี้
แม้กระทั่งพิธีกรพี่ลิงของเราเนี่ย
ก็เสิร์งกันเอวแทบเคล็ดเลยล่ะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื้นเครง
ทางไทยรัฐทีวีกับรายการอบตมหาสนุก

เป็นรายการเดียวในเมืองไทย
ที่ไปเสิร์ฟความครื้นเครงล้านลากันถึงหน้าอบต.
และตอนนี้นะครับเราเดินทางมาอยู่ที่
ตำบลที่เรามานั้นมีต้นไม้เป็นแสนแสนต้น
นี่ไม่ธรรมดาเพราะที่นี่นะครับ
ว่ากันว่าเป็นแหล่งปลูกต้นไม้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เราอยู่กันที่อบตดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี

มาคอยรับรับดาราครับ

เอาดีกว่าเขารออยู่แล้วนะครับ
ยิ่งยงยอดบัวงาม
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยเฮ้ อ่า เอาบาดนี้
เอาผู้สาวมาซอยก่อนกันแน่ ก่อนแน่

นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ

ผมมาซื้อบ่อยที่นี่ก็แล้วกันนะครับครับผม
มาซื้อต้นไม้เห็นว่าเอาไปปลูกด้วย

ก็เป็นแหล่งปลูกต้นไม้ใครที่อยากจะจัดสวน

ครับผมใช่ นะครับ เอาละเรื่องราวของต้นไม้ไม่ใช่มีแค่นั้นที่อบตนี้นะครับครับ
ยังมีเรื่องราวของสมุนไพรนะครับ
เรื่องราวของวิถีชีวิตของคนดงขี้เหล็ก

เสียงดังฟังชัดที่สุดครับ
นี่แหละคือพี่น้องเจ้าหน้าที่อบตดงขี้เหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี

มีทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน
และมีประชากรรวม เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า คนนู่นนะ
ตำบลนี้ครับเต็มไปด้วยต้นไม้นับล้านล้านต้น
ถนนเส้นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ของคนรักต้นไม้เลยก็ว่าได้
เพราะทุกต้นที่วางเรียงรายเนี่ยเขาขายหมดทุกต้นนะครับ
แถมราคาเนี่ยก็ถูกแสนถูก
ต้นโมกที่สูงเท่าคนโตเนี่ยต้นละไม่ถึงห้าสิบบาทนะ
Wow!
ไม้ขุดล้อมไม้หายากเนี่ยมาที่ตำบลดงขี้เหล็กเถิดมีหมดครับ
เพาะต้นไม้ขายคืออาชีพที่พวกเขาเนี่ยทำสืบทอดกันมากว่าสามสิบปีแล้วล่ะครับ
และสิ่งที่ขึ้นชื่ออีกอย่างของตำบลนี้นอกจากเรื่องของต้นไม้นั่นก็คือสมุนไพรครับ
และบ้านดงบังแห่งนี้ก็คือพื้นที่เพาะปลูกต้นสมุนไพรแบบไร้สารพิษ
เพื่อส่งไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลที่มีการดำเนินงานด้านการพัฒนาสมุนไพรมาอย่างต่อเนื่องเยี่ยฮาวนานเลยทีเดียว
ทำให้สมุนไพรที่เคยรุ่งเรืองในอดีตสามารถกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นย่ารีแพรที่มีสรรพคุณสามารถช่วยให้ช่องคลอดของท่านผู้หญิงนะครับ
มีความกระชับฟิตทำให้มดลูกเข้าอูและเพชรสังฆาต
ที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการริดสีดวงทวารบำรุงและสมานกระดูกได้เป็นอย่างดีทีเดียวล่ะครับ
ทั้งนี้เนี่ยต้องศึกษาขั้นตอนการใช้อย่างถูกวิธีครับ
เพราะหากนำไปใช้อย่างรู้เท่าไม่ถึงการแล้วเนี่ยอาจเกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ
ที่นี่ชื่อตำบลดงขี้เหล็กเพราะฉะนั้นเรื่องขี้เหล็กต้องมาเมื่อก่อนเนี่ยครับต้นขี้เหล็กเยอะมากมีเยอะแบบเป็นป่าเป็นดงเลยล่ะ
ก็นี่ไงเล่าถึงได้กลายเป็นชื่อตำบล
ที่ตำบลดงขี้เหล็กเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ตะเกียงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยนะ
และนี่ก็คือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่หลงไหลในตะเกียงจนถึงขั้นต้องเก็บสะสมกับคุณลุงณรงค์อยู่สุขสุวรรณ
คือตะเกียงทุกดวงเนี่ยคนจะมาขอซื้อหมดแต่เราตั้งการสร้างพิพิธภัณฑ์ตั้งการสะสมมาเนี่ยไม่เคยขาย
ดวงนี้ญี่ปุ่นมาขอซื้อหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทเราก็ไม่ได้ขายไง
คือให้คุณสองล้านก็ไม่ได้ขายเพราะมีดวงเดียว
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความสำคัญตอนนี้รัชกาลที่ห้าได้อนุญาตของบริษัทรัตนมาลา
เพราะรัตนมาลาสมัยก่อนเนี่ยในวังราชการที่ห้าเนี่ยคือจะเข้าได้บริษัทเดียว
มอบให้เป็นอนุสรณ์ของของของวงตระกูล
นอกจากตะเกียงนับหมื่นหมื่นดวงแล้วครับที่นี่ยังมีของเก่าอื่นอื่นอีกมากมาย
ใครชอบแนวนี้เนี่ยต้องมาครับถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
ของดีตำบลดงขี้เหล็กยังมีอีกมากมายครับ
รออยู่แล้วในรายการให้เป็นหน้าที่ของพี่ลิงกับพี่ยิ่งยงดีกว่าครับ
มาเลยนี่ของดีๆเยอะมากเลยนะ
ตรงนี้ชิมได้หมดเลยนะครับเป็นอาหารการกิน พี่ยง้มาไล่มาดู โอ ครับผม
อันนี้ขนมปังเนยน้ำตาล อ่า อบ เนย เนย น้ำตาลนะครับมี งาด้วย
งาโรยนิดๆชิมได้ครับ กินได้ กินได้ อืม อันนี้ นี่ชิมได้ชิมได้ชิมได้ อืม
อันนี้ อันนี้คือหมี่กรอบ อันนี้เลย

มีกรอบแล้วก็มีน้ำให้กินด้วย นี่ ครับมีน้ำเลยครับกินน้ำนะอ่าเอา เร็วเร็ว

โต๊ะนี้เขาเอาไว้ทำความสะอาดพื้น

ความสะอาดพื้นครับ ไม่ใช่น้ำ กินนี่ไง
นมเย็นเลยครับนมเย็นเลยนะครับผม
ผมไม่ใช่ แต่ว่านมเย็นอะไรน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไปนี่เขาทำเองหมด และที่ สำคัญ ที่นี่ที่เราพูดถึงนะครับ นี่ ก็คือต้นไม้หลากหลายเลย เขาก็ยัง เช็ค ฮะ
นี่แหละ คือต้น จำปี จำปา อันนี้ต้นอะไรรู้ไหมอะ จำอะไร จำปา
อันนี้ต้นอะไร อ่าอันนี้ อันนี้คือขวดแคะ โมกครับผม และอันนี้ต้นอะไรครับ แก้ว
เขา เรียกแก้วแคะ อ่า สวยสวยเวลา มัน ขึ้นมาแล้วมัน จะสวย ครับ อ๋อ แก้วแคะ มาสวยนะสวยนะเออนี่ เอามาทำเป็นแบบบอนไซก็ได้นะ อันนี้ดีกว่าเราเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง ถามนายกที่นี่ดีกว่า ท่านนายกอบตดงขี้เหล็กนะครับเชิ ญ เออ นายกดี กว่า ขอเชิญ ครับ เช ญนายก นี่สวัสดีคิรับนายกครับ
ตอนนี้ท่านนายกอายุเท่าไหร่แล้วครับห้าสิบเท่าไหร่แล้ว
ปีเจ็ดสิบ อีก สองปี อีกสอง ปีเจ็ดสิบตอนนี้ก็ฮะ
แล้วอะ ไม่ใช่อีกสองปีเจ็ดสิบหกสิบ
ที่นายกดูแข็งแรงดูเหมือนกับคนบุคลิกภาพบุคลิกภาพที่ดีเนี่ย
เพราะอะไร เพราะว่าด้วยต้นไม้ด้วยอากาศ ด้วย ธรรมชาติเออ อากาศดี

อ่าทุกบ้านในอบตของท่านนายกปลูกต้นไม้กันหมดเลยไหม
ปลูกหมดเลยที่ของเรานี่เป็นที่ ทำให้ประเทศหรือทำให้โลกนี้เป็นสีเขียว
ถ้าเรารักต้นไม้เหมือนคนดงขี้เหล็ก ประเทศไทยจะไม่ร้อน
ช่วยกันเนี่ยนะครับทำให้เมืองมันเย็น
เอาละครับวันนี้ผู้นำดีผู้นำเด็ดแบบนี้
ต้องมีโชว์เด็ดๆดีๆมาให้เราดูแน่นอนนะครับครับ
เดี๋ยวจัดไปเลยครับอบตขอโชว์ อบตขอโชว์ อบต.
ดีหรือความสามารถเด็ดของคนในชุมชนนะครับแล้ว
อยู่เนี่ยท่านมาแก้ผ้ากลางรายการแบบนี้จะโชว์ของดีอะไร
กันล่ะครับเนี่ยเฮ้ย มีแคร่มาด้วยนะฮะโอเค โอ้โห ไอโชว์นอนใครก็

เออตัวนี้มันจะต้องจูบได้ อืม อืม อ๋อ อันนี้เรียกว่าโยคะเหรอ
แล้วตัวนี้ก็ต้อง บิดได้ ใช่ไหม ต้องออกกำลังกาย นะ ที่เขา อื ม เฮ้ย
คัญที่สุดก็คือตัวนี้ ต้องโอ้ยเฮ้ยอันนี้ อันนี้นะ
คุณผู้ชมท่านนายกทำไว้ก่อน อันนี้นะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่า
เราจะทำให้หลังเราเนี่ยนะไม่ปวดและขาเนี่ยเส้นเส้นหลังเนี่ยนะ
มันจะตึงขึ้นพอตึงขึ้น เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย้ ทำได้อะ ครับเลยไป นู่น โอ
ต้องเลยไปโน่น สุดยอด เคยเลยไปถึงปราจีนบุรีไหม นายก เฮ้ย
แค่หูได้ เฮ้ย ไอ้ยะ เออเห็นไหมเขาเรียกว่า เอาลูกนอน
นายกนายกทำแค่นี้
จิบจิบ โธ่ ลิงจัด ลิง ไป จัดเลย จัดเลยปรบมือนะครับ เหรอ เอาคุณลองทำให้ผมดู ยกขาขึ้นครับ
ยกขาขึ้น มือเกาะด้วยครับ เกาะขานี่แหละเกาะขา มือเกาะ เกาะที่ปลายเท้า
อันนี้มันต้องฝึกนะมันต้องฝึกเราฝึกทุกวันเนี่ย

ของแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำกันง่ายนะครับ
ต้องอาศัยการฝึกฝนจนชำนาญ
เรียกว่าอึ้งกับความสามารถของท่านนายกจริงครับ
แต่โชว์นี้เนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มครับ
เพราะของจริงเนี่ยท่านนายกเขาการันตีว่า
โดดเด่นเด็ดดวงเป็นที่สุด
กับการแสดงเพลงฉ่อยพื้นบ้าน
จากนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ด
ชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ

วันนี้จะขอร้องเพลงช่อย
เพลงพื้นบ้านไทยสักหน่อย
ฟังผมร้องเพลงช่อยกันสักหน่อย
วันนี้เพลงพื้นบ้านดีๆ
คำร้องทำนองไทย
เอ้ยคำร้องทำนองไทย
วันนี้ผมจะช่อยเกี่ยวกับโรงเรียนไทยรัฐ
ให้ผู้ฟังทุกท่านก็ได้ทราบไว้
ท่านกำพลวัชรพล
ท่านมีพระคุณมากล้นโรงเรียนไทยรัฐทั่วไทย
ปัจจุบันมีหนึ่งร้อยเอ็ดโรงเรียน
ให้เด็กๆมีที่เรียนไม่ต้องเดินทางไกล
และตอนนี้มีทีวีไทยรัฐ
ท่านจัดสรรรายการ

คือรายการอบตมหาสนุก
เชิญนั่งตุกตุกไปดูที่สตูได้
โอ้โหไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอก
ชา เอชาชาชาชาชา

ใครสอนครับคุณน้อง เออ
อาจารย์ผู้สอนก็คือท่านอาจารย์ชนะมาศแก้ววิเชียรนะครับ

ภาษาไทยนะครับ แต่ชาติท่านเป็นคนเออเป็นครูสอน
แต่ท่านมาสอนเพลงฉ่อยเพลงพื้นบ้านนะครับ

อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์สุด ยอดเลย สวัสดีครับ

นั่นหลานสาวนายกครับ
คุณครูตัวจริงเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้

ก็ ก็ไม่ ก็ไม่ ทางนี้

เวลาเขาฝึกกันเนี่ยก็คงเหมือนนักร้องทั่วไปอะ ครับ

ครับ ใช่ มีเอื้อน มีเอื้อน ครับ ค่ะ ลูกทุ่งเป็นเพราะว่าจะมีเอื้อนมีอะไรอย่างงี้ ค่ะ เด็กใจรักด้วยใจรัก
ขอบคุณคุณครูขอบคุณนักเรียนที่น่ารักมาก
ขอให้รักษาวัฒนธรรมไทยไปตลอดขอบพระคุณครับครับผม

ช่วงหน้ามาสนุกสนานลุ้นกันต่อว่า
ใครจะคว้าเงินหมื่นไปนะครับในอบตขอปรุง วันนี้เรามีโอกาสมาสวั
พ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนบุรี
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีกันอย่างสนุกสนานกันล่ะครับ
รับชมช่องไทยรัฐทีวีกันคมชัดแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องขอขอบคุณปราจีนบุรีเคเบิ้ลทีวี
ลูกค้าที่มาติดตั้งใหม่นะคะที่เข้ามาสอบถามเรา

มีทั้งระบบอนาล็อกนะคะ อยู่ในช่องหมายเลขสาม
แล้วก็ในระบบระบบดิจิตอลจะอยู่ในช่องหมายเลข สามสิบสอง
สัญญาณของไทยรัฐทีวีนะครับตอนนี้คมชัดดีครับ
สองพื้นที่นะครับอำเภอเมืองปราจีนบุรี

ทีวีคมชัดเยี่ยม คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรี อยากชมไทยรัฐทีวีกันแบบชัดแจ๋วอย่างนี้ สามารถติดต่อเคเบิลทีวีทั้งสองแห่ง ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์